ข่าวนี้น่าเป็นห่วงแฟนคลับฝากเป็นห่วงมาจริงนะคะ
สำหรับคนนี้ค่ะแอนนี่บลุ๊กนะคะ
หลายคนทราบกันดีว่าเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
แข็งแกร่งสตรองพอสมควรเลยนะคุณผู้ชม
แฟนคลับเป็นห่วงจริงเลยก็เลยฝากถามมานะจ๊ะ

ซึ่งเธอยอมรับเลยนะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงาน

ประกอบกับธุรกิจอาหารเสริมที่เพิ่งลงทุนทำไป

ทำให้ยอดสั่งซื้อของตัวเองนั้นตกอย่างมากเลย
ซึ่งเจ้าตัวจึงอยากฝากบอกกับลูกค้าทุกคนนะคะ
ว่าผลิตภัณฑ์ของเธอนั้นผ่านการรับรองถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ
คือแบบเหมือนไม่ได้บินด้วย
แล้วงานก็น้อยลงด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะทำอะไรต่อไปดี
พอดีทำเป็นตัวแบบเหมือนผลิตภัณฑ์
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมหรืออะไรอย่างนี้

เริ่มได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เอง

แล้วก็พอมามีปัญหาเรื่องมีข่าวเกิดขึ้น
แทบแทบมันไม่ถึงสิบกล่อง
แล้วก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตอีกแล้ว

หนึ่งคือคือค่าใช้จ่ายมันก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อย
ตามอายุลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
คนเดียวและแอนก็มีทั้งแม่ด้วย
เราแก้ไขสถานการณ์แต่ละวันแต่ละวันผ่านไปดีกว่า
แค่นี้ก็หนักเหมือนกันค่อนข้างล้าค่ะ
ผ่านอย.ถูกต้องเรียบร้อยไม่มีการสวมแน่นอนค่ะ

ว่าผลิตภัณฑ์ของเธอมั่นใจค่ะผ่านการตรวจสอบแน่นอนนะคะ

เห็นแบบนี้คุณแอนนี่เขายังสวยสดใสอยู่เลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าวงการในบันเทิงของเรามีละคร
มีอะไรก็หยิบยื่นให้เธอด้วยละกันเป็นกำลังใจ
เล่นตลกได้นะเธอเล่นฮาได้นะ
ได้หลายบทบาทอยู่เหมือนกันนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ